คุณผู้ชมคะพาไปดูดวงไฟปริศนาค่ะ

ดวงไฟปริศนาโผล่ข้างบ้าน
ชาวจังหวัดตรังเขาก็ต้องตกใจสิครับ
ห่านก็ร้องหมาก็หอนกลางดึกแบบนี้
ดวงไฟปริศนาแบบนี้เขาบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อน

แมลงบินตัดกล้องหรือเปล่า

กล้องวงจรปิดหยักใยก็ไม่มีแมลงก็ไม่มีเนี่ย

ลอยอยู่สามสิบนาทีอะพี่ก๊อฟ
ลอยอยู่สามสิบนาทีกลางดึกแบบนี้ด้วย
เจ้าของบ้านเขาก็นำคลิปภาพวงจรปิดแบบนี้ออกมา
เขาบอกว่าดวงไฟนี้เป็นดวงไฟปริศนา

ตอนนี้กลัว กลางดึกแบบนี้ไม่กล้าออกมาแล้วนะ

ลงลอยไปซ้ายขวาขึ้นลงหน้าหลังบ้าง
อะไรอย่างนี้นะคะลอยผ่านกรงนก
แล้วก็เหนือหลังคาต่างลอยไปลอยมาแบบนี้สามสิบ

ทางด้านของเจ้าของบ้านนายอาคมบริสุทธิ์

ในพื้นที่บ้านเขาเนี่ยตั้งอยู่ที่บ้านหนองเตย

อยู่นานนะเป็นอยู่นาน ประมาณสักครึ่งชั่วโมงได้ที่เกิดเหตุการณ์นี้แต่ก็ไม่ไม่ได้ออกมาดูข้างนอก

ดูแต่ทางกล้อง แล้วหมาก็เห่าด้วย ก็เลยสงสัยเหมือนกันว่า
เกิดอะไรแสงอะไร ก็ส่ง คลิปที่ถ่ายจากมือถือนี่ ให้ลูกชาย
ดู แล้วก็ทีมงานอีกคนหนึ่ง ว่ามันเกิดอะไรมันแสงอะไรกัน
แรก จน จนว่าแสงหายไปเกือบเกือบ เที่ยงคืนแล้วถึงได้ออกมาดูก็
ไม่ไม่มีอะไร นะไม่ได้มีร่องรอยอะไร ดวงไฟมันซ่อนอยู่ใต้ต้นไม้
หลังต้นไม้แล้วก็ค่อยลอยออกมาพี่ก๊อฟ แล้วเขาก็บอก
ลอยอยู่แบบนี้จนกระทั่งหายไปตอนเที่ยงคืน มันคืออะไร ในเรื่อง
ความลี้ลับมันก็มันก็คิดได้เนอะ ใช่ เลขทะเบียนรถเขาไม่
มีนะคะแต่เลขที่บ้านมีเจ็ดสิบสี่ทับหนึ่งหมู่ห้านะคะห้าทุ่มเจอดวงไฟ
ดวงนี้นะคะคุณผู้ชมแต่คุณอาคมเจ้าของบ้านเขาก็บอกแบบนี้
ว่าไม่เคยเจอมาก่อนเกิดความสงสัยเหมือนกันโดยส่วนตัวเขา
เชื่อแบบห้าสิบห้าสิบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งไสยศาสตร์วิทยาศาสตร์
หลายคนต่างๆนานาก็ว่ากันไปอะนะคะตอนนี้เขาก็ยอมรับว่า
กลัวนะเพราะว่าทางวิทยาศาสตร์เขาก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอะไร
เขาดูแล้วเขาก็บอกว่าไม่มีแล้วก็ที่ผ่านมาก็ไม่เคย
ใจแสงดวงไฟต้องส่งเสียงร้องอะ เออ ใช่ทะเบียนรถไม่มีแต่ เหรอ ห่านสามตัวอะ
เลขที่บ้านนี้นะคะดวงไฟปริศนาก็ว่ากันไปตามความเชื่อ